ราศีที่ดวงดียิ่งแก่ยิ่งรวย
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ถ้าใครที่ยังไม่รวยก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะ
ยิ่งแก่ก็ยิ่งรวยค่ะ
ราศีแรกคือชาวราศีเมษค่ะ
ด้วยความที่ชาวราศีเมษนะคะมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวค่ะ
ก็เลยทำให้คุณนะคะเป็นคนที่ขยันมีความกล้า
คือกล้าได้กล้าเสียนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่ท้าทายความสามารถค่ะ
แต่ด้วยพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ
คือดวงคุณเนี่ยจะต้องเจอกับเรื่องของความยากเจอกับอุปสรรคก่อน
คือคุณต้องเหนื่อยก่อนต้องต่อสู้ฝ่าฟันก่อนนะคะ
แล้วจะประสบความสำเร็จในภายหลังนั่นเองค่ะ
ลับการทำบุญเสริมดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมษนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษค่ะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการงดทานเนื้อสัตว์การถ่ายชีวิตสัตว์ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญนะคะจะหนุนนำดวงชะตาของคุณค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ
ราศีต่อมานะคะที่ความรวยแปรผันตามอายุค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะพื้นฐานดวงชะตาของคุณนะคะ
ค่อนข้างที่จะมีความพลิกผันโลดผลนะคะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของถิ่นที่อยู่นะคะ

จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากโดยเฉพาะในช่วงต้นต้นของชีวิตนะคะ
ดวงของคุณค่ะเป็นดวงพลัดที่พลัดถิ่นนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีพิจิกค่ะเกิดที่หนึ่งแล้วก็ไปเรียนหนังสือ
หรือว่าไปทำงานอีกที่หนึ่งค่ะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
ด้วยความที่ชีวิตของชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงเริ่มแรก
มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ
พื้นฐานดวงของคุณนะคะเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาก่อนคือคุณต้องดิ้นลน
ไหวคว้าทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ
ด้วยความที่คุณต้องเหนื่อยนะคะต้องใช้เวลามากในช่วงแรกแรก
คุณก็เลยมีโอกาสร่ำรวยแต่ว่าอาจจะต้องสักประมาณกลางคนนะคะ
ถึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้ค่ะ
เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีพิจิกนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญบ่อยค่ะ
โดยเฉพาะการบูชาพระประจำวันเกิดจะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับชีวิตของชาวราศีพิจิกอย่างมากเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีมังกรนะคะ
สำหรับชาวราศีมังกรค่ะพื้นฐานดวงชะตาของคุณ
คุณเป็นคนที่มีความขยันหนักเอาเบาสู้
และเรียกได้ว่าเป็นราศีหินแกรนิตเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงค่ะ
เรียกว่าเป็นราศีที่มีความอดทนมากที่สุดในบรรดาสิบสองราศีเลยก็ว่าได้นะคะ
แต่ดวงของชาวราศีมังกรค่ะต้องเหนื่อยก่อนแล้วจะสบายในภายหลังนะคะ
เพราะว่าดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรค่ะเป็นดาวเสา
ซึ่งดาวเสาในทางโหรศาสตร์เรียกว่าเป็นดาวบาปพระเคาะนะคะ
เวลาที่ดาวบาปะเคาะค่ะจะแสดงผล
ก็จะแสดงผลในด้านลบก่อนแล้วค่อยให้คุณในภายหลังนะคะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรก็เลยต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องฝ่าฟันก่อนนะคะ
ถึงจะประสบความสำเร็จค่ะซึ่งดวงชะตาของชาวราศีมังกรไม่ธรรมดานะคะ
เพราะว่าราศีมังกรเรียกว่าเป็นราศีทวารค่ะหมายถึงมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ
ขอเพียงคุณไม่ย่อท้อค่ะรับรองว่าคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงชะตาสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรไปทำบุญตามวัดเก่าๆวัดเล็กๆหรือว่าจะทำบุญเกี่ยวกับของใหญ่ก็ได้ค่ะ
เช่นการบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดโบสถ์วิหารโรงเรียนโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีมังกรโดยตรงนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับหมอไก่ครับ ขอบคุณค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นราศีไหนยังไงนะคะถ้านอนอยู่เฉยๆไม่รวยนะคะ ต้อง ลงมือทำนะคะสู้ๆอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าผลลัพธ์คุ้ม เออ ใช่